ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
จะยูเทิร์นจะกลับรถแต่มาจากซ้ายสุดคุณวรพร ค่ะ
มาขวาสุดเลย ระหว่างนั้นแหละครับ รถเบรกไม่ทันฮะ อืม
โอ้ยนิ่งไปเลย น้องเอ้ย คุณผู้ชมดูนะ นี่แหละครับ
โอ้ไม่ ไม่ไม่ควรจะออกมาแบบนี้นะฮะ เอาล่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากัน ค่ะ อืม
ยายนที่ผ่านมาแปดโมงเช้าครับคือ มันก็มีเหตุผลของมัน
แต่ว่าบนท้องถนนใช้เหตุผลนี้ไม่ได้ที่หน้าโรงเรียนนครขอนแก่นครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์บอกว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนรถกำลังเยอะเลย
ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไปกว่านี้ ทีมข่าวคุยกับน้องที่ถูกรถชน
ชื่อคุณเปรี้ยวเล่าบอกว่าน้องอยู่มสองปกติก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนนี่แหละ
จากบ้านไปโรงเรียนเกือบยี่สิบกิโลเมตรแต่วันนั้นน้องรีบ
นี่ไงฮะที่เหตุผลที่ผมบอกคือน้องรีบจะไปสอบครับ
โรงเรียนมีสอบก็เลยรีบส่วนอาการของน้องในเบื้องต้นหมอเอ็กซเรย์
เพราะว่ากระโหลกร้าวแล้วก็มีเลือดซึมนะครับ
ตอนนี้ยังต้องนอนสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
สำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์บนถนนใหญ่ต้องดูรถให้ดีก่อนนะครับ
ว่าเราจะข้ามจากเลนซ้ายสุดมาขวาสุดเนี่ย
มันจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับแล้วก็ แม่ดูเหมือนน้องไม่ได้สวมหมวกกันน็อกไหมฮะ
หรือหรือมันหลุดไป นะครับไม่ได้สวมนะครับคุณผู้ชมฮะ
นอกจากจะต้องสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ต้องดูรถให้ดีด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกครับ
ขอให้น้องปลอดภัยกลับมาหายเร็วๆครับ ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง นะคะอ๋อ ครับ